อันนี้เป็นเรื่องของธูปฮะ ควันธูปเอ๊ะมันเป็นยังไงดูกันในหัวเขียวข่าวเด็ด อืม
เรื่องนี้ไม่ดราม่าแต่มูเตลูล้วนๆคุณผู้ชมฮะ
พี่มดดำคชาพาเนี่ยเขาโพสต์รูปนี้ไว้อะ
เป็นพิธีไหว้พระพิคเนธในวันคเนธจตุรถี
หรือว่าวันประสูจน์พระพิคเนธนั่นเอง
ที่สมาคมวิศวะฮินดูปริชาติแห่งประเทศไทย
เห็นวงกลมแดงไหมคุณผู้ชม
นี่แหละคือขวัญทูบลอยไปอยู่ด้านบนมองไปมองมา
บางคนบอกนะผมไม่ได้บอกนะบางคนบอกเหมือนองค์พระพิคเนธอย่างมาก

เหมือนหรือไม่เหมือน ใช้สายตาคุณผู้ชมตัดสินดูครับ ค่ะ ครับ
เขาบอกว่าเจ้าของติ๊กต๊อกเนี่ยเอา
เอาไปทำคลิปรวมกับความอัศจรรย์ที่เห็นควันทูบลอยเป็นรูปร่างพระพิฆเนศ
อีกสองที่ เป็นเรื่องน่าเหลือเชื่อจริงๆ ค่ะ
คนก็มาเม้นสาธุสาธุกันเพียบเลยครับ
แล้วก็บางคนเม้นบทสวดโอมสารติสารติ

นครสวรรค์เข้าร่วมพิธีเบิกเนธท้าเวสวรรณองค์ปาง
ขอไปฮะองค์นั่งปางประธานทรัพย์
ใหญ่ที่สุดของนครสวรรค์เขาแหละ

เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นนะครับระหว่างพิธีบวงสวง
แล้วก็เบิกเนธท้าเวชสุวรรณองค์นั่งปางประธานทรัพย์
ที่วัดจันทรารามหรือว่าวัดหนองหมีอืม
หมู่สามตะบนบ้านไร่อำเภอลาดยาจังหวัดนครสวรรค์
ระหว่างทำพิธีอยู่ผู้หญิงชุดขาวเมื่อสักครู่ฮะ
ผู้หญิงชุดขาวเมื่อสักครู่ลุกขึ้นเนี่ยครับ
ทำอะไรอะเขย่ามือเหรอนะฮะเนี่ยครับ
ทำท่าแบบนี้นี่
บางคนก็ร้องเสียงดังมีท่าทางแปลก

ท่ามกลางชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงกับคนที่มาร่วมพิธีนะครับ
เป็นจำนวนมากดูว่าเธอทำแบบนี้
หลังเสร็จพิธีมีการจุดประทัดเพื่อมอบโชคลาภนะครับ
จากเลขหางประทัดแก่ผู้ร่วมงานด้วย
โดยเลขหางประทัดปรากฏขึ้นมาแล้วตามนี้นะจ๊ะ
นั่งเป็นสง่าอยู่หน้าลานวัดนะครับ
หลังจากลูกศิษย์จากจังหวัดลบบุรีเนี่ย

สร้างขึ้นเชื่อว่าท้าเวสุวรรณองค์นั่งปางประธานทรัพย์
มีที่วัดนี้แห่งเดียวเท่านั้น
ดูภาพพี่ผู้หญิงเสื้อขาวมาสักครู่อีกรอบได้ไหมทีมงานนะ

ผมว่านะ ที่บ้านผมมีเหมือนกันอาการแบบเนี้ย บิดขี้เกียจตอนเช้า ท่านี้ ค่ะ เหรอ ทำไม อ๋อ ทำไมอะอ๋ อ
อันนั้นที่บ้านดอนนี้ก็เป็นความเชื่อของเขา

ทีนี้น้ำแข็งจะพาไปดูเจ้าของบ้านคนนี้
บอกว่าเฮ้ยตอนแรกตกใจ
คิดว่าปลาไหลเข้าบ้าน
แต่พอดูไปดูมาปลาไหลอะไรอะ

คือตัวตัวนี้คืองูเห่าเผือกลูซี่
นี่ค่ะจับได้หลายรอบแล้วนะ
บ้านหลังนี้บ้านของนางหลังเขียวเซ็นค่ะ

อันนี้นี่จะพยายามจะจับ นะคะ เออคือต้องช่วยกันจับงูตัวนี้ไม่ได้ยาวมากไม่ได้ใหญ่มากคุณผู้ชมประมาณห้าสิบเซนตัวเนี่ยมันออกแบบเมื่อกี้เนาะมันก็ไม่ได้เหมือน อุ้ยจับมือเปล่า อ่า
แบบเป็นสีงูเห่าเนอะออกเป็นแบบเหลืองขาวชมพูชมพูตาแดงเนี่ยค่ะ
มันซ่อนอยู่ตรงปูนที่มันแตกตรงหน้าบ้าน

รอบนั้นเจ้าของคิดว่าปลาไหลหรือเปล่า

มันก็จะเหมือน ปลาไหล เพราะว่าไซส์มันเล็กไงเออเหมือนปลาไหลเนาะ
เพราะว่ามันเหมือนกับเพิ่งกินหนูไปหรือเปล่าไม่รู้กู้ภัยเขาบอกว่า
บ้านแถวนี้นะเอ๊ะมีงูเห่าเผือกลูซี่อยู่มันมีรังอยู่ไหมล่ะ

ถ้าเกิดว่าบ้านไหนเจอใครเจออย่าจับเองนะ

เมื่อกี้เห็นตรงท้องมันก็ดูแบบป่องอะเนาะคุณผู้ชม

แล้วก็ลูกชายเจ้าของบ้านบอกว่าเจอลูกงูเห่าเผือกประจำเลย
รอบนี้ก็ตัวที่สี่ตัวที่ห้าแล้วมั้ง
ก็ไม่กล้าจับเองต้องบอกกู้ภัย

เมื่อกี้บอกไปแล้วนะเจ็ดสิบห้านะคะ
จะให้โชคหรือเปล่าเดี๋ยวรอลุ้นนะคะ
เมื่อกี้งูเห่าเผือกใช่ไหม ผมเอางูเห่าสีทองมาสู้ นี่แล้วเขาเชื่อ ว่าเป็นงูเจ้าที่ด้วยฮะ ไปดูวินาทีตอนจับงูเห่าสีทองกัน ใช่ เอ อ โ ห ฮะ ค่ะ
นี่ครับผมเข้าจากข้างใต้
ระวังสุดยอดระวังสุดยอดขระวังระวังระวัง
ทีมงานอสรพิษวิทยาครับนี่ต้องเข้าไปจับเลยฮะ
จริงตัวเล็กนะความยาวเมตรเศษเองเออ

ตาสีแดงทับทิมเลยครับเป็นงูเห่าสายพันธุ์หายากมากๆสายพันธุ์หนึ่ง
นี่ทีมงานเขาบอก คือสองข่าวนี้ต้องบอกว่ามันสวยแปลกๆดี
เราไม่เคยเห็น อันนี้คนไปคอมเมนต์นะว่าแบบสวยมาก
แล้วคนก็ไปถามด้วยว่าจับได้ที่วัดนี่เป็นงูเห่าเจ้าที่หรือเปล่า
ตาแดงแบบนี้ดูสิคุณผู้ชม เออนี่แล้วชาวบ้านเขาเชื่อโอ้โหแล้ว
ทำภาพมาซะทองอารามเลยนะ แต่ว่าตัวมันจะออกเหลืองๆหน่อย ค่ะ
เหลืองเหลืองทองทองหน่อย สมัยโบราณเนี่ยงูเห่าสีทองแบบนี้
ชาวบ้านจะเรียกว่างูเจ้าที่ครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าพบเจอได้ยาก
และมันจะไม่ชอบออกแดดเพราะผิวไม่มีเม็ดสี
แดดจะผิวหนังแห้งเป็นแผลได้ง่ายครับมันก็จะชอบอยู่ที่มืดนี่แหละ
ยิ่งมาอยู่ในวัดด้วยแบบนี้ แน่นอนล่ะชาวบ้านต้องเชื่อว่าเป็นงูเจ้าที่
ไม่มีใครกล้าจับออกไปแน่ๆแต่แต่แต่ต่อให้ความเชื่อเป็นอย่างไร
ถ้าปล่อยทิ้งไว้มันจะเป็นอันตรายกับพระนะสิ
จะเป็นอันตรายกับคนที่เข้ามาทำบุญที่วัดด้วย ค่ะ
ทีมอสรพิษวิทยาครับก็เลยต้องจับแล้วไปปล่อยในที่ที่ควรจะอยู่และเหมาะสมมากกว่า
ชาวเน็ตเข้าไปถามกันครับถามอะไรล่ะเลขที่วัดนะฮะ
เลขที่วัดที่เจองูเห่าเผือกสีทองตัวเนี้ยจะเอาไปเสี่ยงโชคแม่ทีมงาน
ทีมงานอสรพิษวิทยาก็จับแต่งูเลยนะ

ก็เลยต้องให้บรรดานักนิยมตัวเลขตีความกันเอาเอง

ลักษณะของงูเนี่ยงูแบบนี้มันชอบพวกแบบรูแล้วก็ชอบที่มืด
เขาก็อธิบายวิธีการจับว่าทำไมถึงจับง่าย
พอเอาถุงผ้ามาแล้วงูมันก็เลื้อยเข้าเลย

ดอมมีเวลาไหมนับเกล็ดไหม

ดอมว่างเหรอคะ เออ
ไปต่อกันที่จังหวัดนครปฐมบ้าง

เขาไปกราบพระพิคเนตปางประธานพร

สันวงสะทรสมศรีหรือว่าสันไมทองคำเจ็ดเนี่ยนะฮะ
ที่พี่หม่ำมกจกเป็นผู้บริหาร
นะครับคือค่ายนี้นะครับ
ศิลปินเขาก็เยอะหลายคนนะ

ไปที่วัดสว่างอารมณ์แคร์แถวอำเภอนครชัยศรี

ไปจุดทูปสักการะองค์พระพิคเนตปางประธานพรสูงสองเมตร
อยู่คู่วัดมายี่สิบกว่าปีแล้วล่ะนะครับ
เพื่อขอพรให้ประสบความสำเร็จในวงการบันเทิง
จากนั้นก็เข้านามัศกาลหลวงพ่อแป๊ะท่านเจ้าอาวาสนะครับ
ท่านก็มอบวัตถุมงคลให้นะครับ
เหรียญปลดหนี้รวยรวยนะครับ
แล้วก็มีการผูกข้อมือด้วยนะ

แล้วมีการเจิมหน้าผากรับทรัพย

โดยสันเนี่ยเขาจุดประทัดถวายหนึ่งหมื่นนัดด้วย
เพื่อให้ดังเปรี้ยงปร่างเปรี้ยงปร่างเหมือนเสียงประทัด
จุดเสร็จเลขปลายหางประทัดต้องมา
คุณสันต้องมาดูชัดถือชูสิชู

เอียงไม่เอียงไปหน่อยก็ต้องอ่านให้ถ้างั้น หกแปด แปดหกแปดเออ เออเออ เออ

เลขธนบัตรขวัญถุงเดี๋ยวมันจะเล็กผมอ่านให้
เอาเป็นสามตัวหลังก็แล้วกันนะ หนึ่งห้าสองนะฮะสามตัวหลังเลขธนบัตรอ่านให้เพราะว่ามันเห็นไม่ชัด ค่ะ
ค่ะ เออเอาแบบพอดีพอดี แต่ทำงานอะดีที่สุดนะคะ ได้ตังค์ชัวร์นะ อืม อ่าซื้อกันพอประมาณนะ ครับ ครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะพาไปดูค่ะอยากรู้เหลือเกินว่าเอ้ยปลาเนี้ยคุณผู้ชมมันคือปลาช่อนนะ
ทำไมเป็นอย่างนั้น แต่คือพุงมันป่องมากอะ ปลาช่อนหรือปลาปักเป้า
ปลาช่อนจริง จริง ๆ เดี๋ยวลองดูค่ะคุณผู้ชม เอาดี
นี่ค่ะโอ้ยคนไปคอมเมนต์กันเยอะเลยคุณผู้ชมว่าทำไมท้องมันถึงป่องมาเหมือนกับคนท้องเลย
น้ำแข็งเข้าไปอ่านนะคือคนก็มาถามมาแซวเยอะแหละแต่เจอเม้นต์คุณภาพอยู่สองเม้นต์
บอกว่าเกิดจากการที่น้ำแห้งแล้วต้องเก็บอาหารไว้ใต้ตม
ก็เลยทำให้ถุงท้องอาหารแล้วก็ระบบหายใจมันกว้าง
พอขึ้นมาจากตมน้ำในกระเพาะในถุงลมมันก็เลยเป็นแบบนี้
เออเนี่ยค่ะเขาก็พยายามอธิบายบอกว่าเชื้อแบคทีเรียเข้าไปอยู่ในตัวปลา
ไปทำให้ไปทำทำลายระบบขับถ่ายทำให้ไม่สามารถระบายน้ำออกจากร่างกายได้
นี่แหละคุณผู้ชมเออเราก็เพิ่งเข้าใจที่มาที่ไปเนาะ
ควันหลงข่าวนี้หน่อยได้ไหม

ผมกำลังแหมคิดว่าจะหาซื้อปลาช่อนแบบนี้เลย

ผมก็นึกว่าพุงมันจะใหญ่ผมชอบต้มยำหัวพุงปลาช่อนน้ำใส ค่ะ

มันผิดปกติอะสิ โอ้เสียดายถ้าอย่างนั้นอะ

ก็นั่นน่ะสิแต่คนก็ไปคอมเมนต์ก็ไปแซวแหละ
มันตับแข็งเหรอทำไมมันพุงใหญ่ขนาดนี้

ถ้างั้นไม่มีก็ไม่กินนะอิ่มแล้ว